คุณผู้ชมไปดูกันที่อีกหนึ่งนักแสดงตัวแม่นะคะ
หลังจากที่เธอถือเอาเป็นนักแสดงอิสระ
จะไปเล่นช่องไหนก็ได้เล่นค่ายไหนก็ได้นะคะ
คนก็เลยยิ่งจับตามองในเรื่องของผลงานเธอมากขึ้นนั่นเองค่ะ
และแฟนก็นับวันรอติดตามผลงานกันอยู่เยอะเลยทีเดียว
ล่าสุดกลับมีข่าวมาว่าพลอยตัดสินใจถอนตัวจากละครเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็เลยมีข่าวลือว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับดาราสาวหรือเปล่า
และก่อนที่เสียงลือจะไปกันไกลกว่านี้ค่ะ
พลอยด้วยความเป็นคนตรงใช่ไหมคะ
ก็เลยขอชี้แจงเลยดีกว่าว่าการตัดสินใจถอนตัว
เป็นเพราะมีปัญหาบางประการ
แต่จะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปฟังพลอยค่ะ
เรื่องบางส่วนเรื่องบางกอกนรมิตเนี่ย

ว่าคุยก็มีการพูดคุยค่ะกับทาง
กับทางผู้ใหญ่นะคะกับทางพี่ป้อน

ไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า
เราก็ต้องคุยกันให้มันเคลียร์นะคะ
สิ่งทั้งหมดที่มันมีการพูดคุยเกิดขึ้น

แล้วก็พลอยมีการพูดคุยกับทางผู้จัดแล้ว

ก็อธิบายให้เหตุผลว่ามันเป็นยังไงบ้าง

เดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบดราม่าอะไรอย่างนี้

อาจจะเป็นละครที่กำลังถอนตัว
แต่ว่ามีอีกเรื่องที่ต้องติดตามเลยกับภาพยนตร์
ที่กำลังจะเข้าฉายนั่นก็คือเรื่องสมุยซอง

สำหรับเรื่องนี้สมุยซองไม่มีสมุยสำหรับเธอนะคะ

เรื่องน่าสนใจทีเดียวนะคะ
ก็ต้องไปหาคำตอบในจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันละกันค่ะ